คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อช่วงเช้ามืด ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
คุณตาเช้าพรมมาอายุแปดสิบค่ะคุณตาเนี่ยเป็นคนขี่รถสำล้ออยู่หน้าตรอกชุนหง
แล้วก็อยู่ตรงนั้นเป็นประจำชาวบ้านรู้จักคุ้นเคยกันดีขี่รถสำล้อมาสามสิบกว่าปีแล้ว
เช้ามืดยี่สิบห้าเมษายนเนี่ยนะคะมีคนร้ายไปทำร้ายร่างกายตาเช้า
จนตาเช้าเนี่ยนั่งจมกองเลือดอยู่ข้างข้างรถสำล้อแล้วก็จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาเป็นร้านทองแล้วเขาก็มีกล้องวงจรปิด
แล้วก็เห็นภาพนี้ลูกศรสีเขียวคือตาเช้าลูกศรสีแดงคือคนร้ายนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณห้าสิบปีขี่รถจักรยานยนต์มา
จอดแล้วก็หลบอยู่หลังเสาไฟเห็นตาเช้า
อยู่สักประมาณสามนาทีได้เดินข้ามถนนมาหา
แล้วก็หยิบอะไรก็ไม่รู้ออกมาจากเสื้อคาดว่าจะเป็นอาวุธ
แล้วก็ตีไปที่หัวของตาเช้าสองที
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีไป
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
ทีนี้ค่ะผู้ต้องหาคนนี้ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับนะคะ
ช่วงเที่ยงวันนี้ศาลจังหวัดนครสวรรค์อนุมัติออกหมายจับค่ะ
ชุดสืบสวนสพเมืองนครสวรรค์ก็เลยไปจับกลุ่ม
นายวีรพงศ์ป้องป้อมอายุห้าสิบปี
เป็นชาวตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์ไปจับที่บ้านนะคะ
ก็นำตัวนายเวียรพงศ์พร้อมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดง
ก็คือคันที่คาดว่าเอาไปใช้ก่อเหตุที่อยู่ในกล้องวงจรปิดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุธินันคงแช่มดี
ผู้กำกับการสพเมืองนครสวรรค์ร่วมสอบสวนด้วยนะคะ

แต่นายวีรพงศ์เนี่ยตอนแรกปฏิเสธนะตอนแรกบอกว่าไม่ใช่
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย
แต่ว่าชุดสืบสวนก็นำตัวนายเวียรพงศ์ไปคุมขังชั่วคราว
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มคราวนี้สอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
พันธุ์ตำรวจเอกสุธินันผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์
ก็เลยบอกว่าพอสอบปากคำเพิ่มเนี่ยนะนายเวียรพงศ์ผู้ต้องหาก็ยอมรับ
บอกว่าเป็นคนที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดจริง
แต่ไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปตีตาเช้าจนเสียชีวิต งงไหมล่ะ
การให้การของเขาบอกว่าคนที่เข้าไปตีเนี่ยไม่ใช่ผม

คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีหลายจุด
ช่วงที่เขาขี่จักรยานยนต์ผ่านเนี่ยผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์ผ่านเนี่ย
วีรพงศ์บอกว่าอันนี้ใช่ผม ใช่
แต่ไอ้คนที่เดินเดินเดินเดินไปตีตาเช้าเนี่ย ไม่ใช่ผม อันนั้นไม่ใช่
แต่มันจะมีมุมที่เห็นว่าก็คนเดียวกันที่ไปจอดรถจักรยานยนต์แล้วเดินลงมาอย่างนี้
ก็ตำรวจก็ ต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นี่แหละ
หลักฐานทางภาพถ่ายแบบนี้ภาพกล้องวงจรปิดแบบนี้ในการที่จะ
เป็นหลักฐานยืนยันมัดตัวให้ได้ว่า มันคือคนคนเดียวกัน
ใช่ค่ะคือการจับกลุ่มในเวียรพงศ์เนี่ยนะคะ
สืบสวนเขาไล่ดูเลยนะกล้องวงจรปิดตรงไหนที่อยู่
เส้นทางการหลบหนีบางมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมี
กล้องวงจรปิดบางมุมเห็นรถจักรยานยนต์และเห็นเลขทะเบียนชัดเลย
คุณภาคภูมิเนี่ย เอออย่างเงี้ยมันชัดนะ ก็อย่างเงี้ย
ก็วิรพงศ์บอกก็อันนี้อันนี้ใช่ผม
แต่ไอ้ภาพที่เดินเข้าไปตีน่ะมันไม่ใช่ผม เนี่ย อืม
อันนี้จะไปพิสูจน์ยังไงตำรวจจะต้องไปพิสูจน์ยังไงว่า
มันคือคนคนเดียวกัน วีรพงศ์บอกว่าก็ภาพที่เห็นเนี่ย
กำลังจะกลับบ้านแถวแถวตำบลหนองกรด
ซึ่งก็ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่กี่กิโลครับชุดสืบสวนเขาบอกว่า
เขาติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรอจนกว่าสารจะอนุมัติออกหมายจับ
เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่ารู้แล้วคือนายวีรพงศ์นี่แหละ
คือจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันพอรู้แต่รอสารอนุมัติออกหมายจับก่อน
พอได้หมายจับปุ๊บก็เลยเข้าไปจับ อืม
แต่ว่าระหว่างรอหมายจับเนี่ยคือเฝ้าเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมง
กลัวว่าจะหลบหนีอะนะคะ แต่หลังจากจับเนี่ย ครับ
ก็มีการตรวจค้นยึดกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าอุปกรณ์ต่าง
ก็มีไม้มีท่อนเหล็กตั้งหกอันนะจากการไปตรวจค้นที่บ้านพัก
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปดูตรวจหาร่องรอย ดี เอ็น เอ นะคะ
เพื่อตรวจสอบว่านายเวียรพงศ์ใช้อะไรทำร้ายร่างกายตาเช้า
ตาเช้าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนมูลเหตุจูงใจยอมรับว่า
ยังไม่รู้ตำรวจบอกยังไม่รู้เลยเพราะวีรพงศ์ไม่ยอมพูดอะไรเลย
ไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้น ก็ต้องไปหาหลักฐานพวก ดี เอ็น เอ ใช่ไหม
ว่าในตัวคุณตาเช้าเนี่ยมันจะมีอะไรที่ตรงกับนายวิรพงศ์บ้าง
อืมเพราะว่าจากข้อมูลเบื้องต้นตอนแรกคือตำรวจบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี้ยครับ
เคยไปทำร้ายเหมือนกับแบบทำลายทรัพย์สินคนอื่น
ทุบรถไปอะไรแบบนี้ของคนในพื้นที่มาก่อนด้วย
โอ้โหแล้วช่วงเกิดเหตุดูจากกล้องวงจรปิดมันก็มืดพอดีนะ
มืด เช้ามืดเลยอะ ส่วนข้อมูลที่บอกว่า นะมันมืดเลย
สาเหตุที่ตาเช้าไปรอรับลูกค้าขาประจำที่ตรอกชุนหง
แต่เช้ามืดเนี่ยนะคะก็คือแต่เช้าเขามีลูกค้าประจำ
เราก็เลยตามหาค่ะว่าลูกค้าประจำคนนี้คือใคร
เผื่อเขาจะให้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ทางคดี
ทีมข่าวของเราไปเจอเจ๊บ๊วยค่ะนางมาดีทนธาราก็คือคนที่จ้างตาเช้า
ให้ไปรับทุกวันตอนตีสี่ครับคือให้ไปรับตีสี่เพราะว่าอยากจะให้ไปส่งที่สวนสุขภาพอุทยานสวรรค์
แล้วก็รอรับกลับบ้านไปออกกำลังกายที่สวนไปวิ่งทุกวันเจ๊บ๊วยบอกว่าให้วันละร้อยนะ
ให้ตาเช้ารับส่งเจ๊บ๊วยถ้าวันไหนไปซื้อของในตลาดก็ให้ค่าจ้างเพิ่ม
บ๊วยใช้บริการตาเช้ามาหลายปีค่ะสาเหตุที่เลือกใช้บริการตาเช้าเนี่ย
เพราะว่าตาเช้าทำงานรับจ้างขี่สำล้อแบบนี้มาหลายปีแล้ว ครับ
เช้าเป็นคนซื่อนิ่งเงียบแล้วก็ในอดีตรู้จักกับภรรยาของตาเช้าด้วย
ก็เลยไว้ใจแต่เช้าให้มารับทุกเช้าวันเกิดเหตุก็ไม่รู้ทำไมว่า
แต่เช้าไปนั่งรอที่หน้าตรอกชุนหงพระปกติแล้วเนี่ยนะคะ
ตาเช้าจะขี่รถไปรอที่หน้าบ้าน ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยจะห่างจากตรอกชุนหงจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
เช้าวันเกิดเหตุเนี่ยเจ๊บ๊วยบอกว่าก็แปลกใจเหมือนกัน
ทำไมตาเช้าไม่มารับตามนัด
กระทั่งให้ลูกสาวไปตามที่บ้านถึงรู้ว่าตาเช้าถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะคะ
แกมาปุ๊บเราก็จะเปิดประตูออกไปปุ๊บแล้วก็ขึ้นรถก็ไป
แกก็จะไปคอยแต่ส่วนใหญ่ไปไม่ค่อยได้คุยอะไรกันหรอก
แล้วแกไม่เคยชวนคุยอะไรเจ๊เลยเหรอใครก็ไม่คุยอะไรกัน
ไม่ค่อยคุยบางครั้งเราก็ถามแกแกเฉยบอกลุงไม่สบายหรือเปล่า
ถ้าไม่สบายก็ไม่ต้องมารับนะแกบอกผมไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้คุยอะ
ลุงแกไม่ค่อยคุยเห็นแกอยู่ตลาดมานานแล้ว แล้วเรารู้จักเมียแกด้วย อืม
แล้วก็เห็นแกเป็นคนที่ว่างเฉยเฉยเราก็กล้าที่จะเข้าไป อืม
แต่เช้าอายุแปดสิบนะฮะ ขี่สำล้อเครื่องเป็นอาชีพอืม
ลูกชายบอกให้เลิกก็ไม่ยอมเลิกจนต้องไปเปลี่ยนสำล้อเครื่อง
จากสตาร์ทเท้าเป็นสตาร์ทมือให้พ่อ เพราะอายุเยอะแล้ว
จะได้ติดเครื่องง่ายง่ายหน่อยนะครับส่วนวันที่เกิดเหตุที่ถูกตี
จนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็นั่งเลือดโชคอยู่ที่สำล้อเครื่องของตัวเองเนี่ย
คนที่ไปเจอเป็นคนแรกนะครับเป็นพนักงานทำความสะอาดของเทศบาลเมืองนครสวรรค์
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปเจอมา
เธอบอกว่าตอนนั้นช่วงเช้ามืดก็เดินผ่านพอดีนะสักประมาณเกือบตีสี่
ทีนี้ตรอกชุนหงเนี่ยมันมืด แล้วเห็นตาเช้านั่งอยู่ตรงที่บริเวณที่วางขาของผู้โดยสาร
ก็ไม่ได้เอกใจเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จ เดินผ่านตาเช้าไป
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาคุยด้วย คิดว่าคงนั่งอยู่เฉย ตีสี่ครึ่งทำงานเสร็จ
ก็ย้อนกลับมาเดินผ่านมาตรงรถของตาเช้ากำลังจะตะโกนเรียกตาเช้าเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบเหมือนกับทุกครั้ง
ระหว่างกำลังตะโกนเรียกก็เอกใจว่าเอ๊ะทำไมตาเช้า นั่งอยู่ที่เดิมเลย
คือตอนตีสี่ที่เดินผ่านนั่งอยู่ตรงนี้แบบนี้ตีสี่ครึ่งเดินย้อนกลับมา
นั่งเหมือนเดิมเป๊ะเลย มือขวา จับราวเหล็กรถสำล้อ ลำตัวเริ่มเอียงไปเอียงมา
เนี่ยเหมือนแขนขวาเกี่ยวราวเอาไว้ไม่ให้ตัวเองร่วงลงไปอะ แต่ลำตัวเนี่ยเริ่มเอ็นเริ่มเอียงแล้ว นะ ค่ะ
เหมือนกับจะหมดสติก็เลยรีบวิ่งเข้าไปดูพบว่าโอ้โห
แต่เช้าเนี่ยเลือดเต็มตัวเลยคือศีรษะเนี่ย
เลือดที่ออกมาเนี่ยมันแห้งจนติดผมแล้วก็หนังศีรษะ พนักงานทำความสะอาดของเทศบาลที่มาเจอ
บอกว่าตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยก็ตะโกนเรียกให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาด
มาช่วยกันพาตาเช้าไปหาหมอ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ยังรู้สึกอยู่นะว่า

ว่าไอ้ตอนรอบแรกที่เจอตาเช้าตอนตีสี่อะ
ตอนนั้นเธอไม่เห็นมันมืดไงไม่เห็นว่ามีเลือดไง
คือถ้าเห็นตั้งแต่ตอนนั้นช่วยตั้งแต่ตอนนั้น
ก็ตาเช้าอาจจะไม่ตายก็ได้
เธอก็ยังรู้สึกว่าแหมถ้าเห็นก่อนตอนนั้นน่ะ

มันมืดมันสะหรัวมากเลยแล้วพี่ก็ไปจ้อง
เพราะว่าภาพที่เห็นลุงเขานั่งเนี่ย

ลุงเขานั่งโยกแบบนี้แล้วพี่ก็มองอุ้ย

มันก็วินาทีนั้นก็แหกปากลั่นเลยให้เขาช่วย
ส่วนที่สพเมืองนครสวรรค์วันนี้นะครับ
หลังจากที่จับกลุ่มผู้ต้องหาได้นะครับทางครอบครัวของ
แล้วก็มาขอบคุณเจ้าหน้าที่

ดีใจมากที่ตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็ว
ซึ่งเขากับครอบครัวมีคำถามอยากจะถามคนก่อเหตุว่า
มาทำร้ายตาเช้าทำไม
เพราะว่าอายุเยอะแบบแปดสิบขนาดนี้แล้วเนี่ย
แค่ต่อยคือแค่ต่อยธรรมดาก็สู้ไม่ไหวแล้วอะ
ใช่แล้วคนอายุแปดสิบเขาไปทำอะไรให้คุณ
ถึงขั้นต้องมาโหไปตีหัวเขาจนเขาตายอะ
ตอนนี้โกรธมากนะแล้วทางครอบครัวบอกว่าไม่ขออโหสิกรรมให้
และไม่อยากให้ผู้ก่อเหตุมาขอโทษหรือมาขอเข้ามาศพตาเช้าอะไรทั้งสิ้น
เพราะเกรงว่าหากมาเนี่ยเดี๋ยวยาดที่ยังโกรธแค้นกันอยู่

แค่อยากจะถามเขาว่าตีทำไมเขาไปทำอะไรให้เหรอ
ถึงว่าต้องตีกันถึงตายอย่างเงี้ยแค่ต่อยแกก็แย่แล้วใช่ไหมอืม
คนอายุแปดสิบอะไรอย่างนี้ไปโดนคนอายุน้อยกว่าตั้งสามสี่สิบปีอย่างนี้ต่อย
แค่สตาร์ทรถแกยังสตาร์ทไม่ค่อยไหวเลยเนี่ยต้องไปเปลี่ยนเครื่องแล้วให้เป็นสตาร์ทมือให้แก

ส่วนเรื่องการจัดพิธีศพของตาเช้านะครับทางลูกกับครอบครัวยืนยันว่าก็จะชาปนกิจศพทันทีเลยนะฮะ ค่ะ
ที่วัดช่องศรีสิทธิวราราม วันอังคารที่ สามสิบ เมษายนนี้ สิบห้านาฬิกานะครับ
ก็มีผู้ที่ทราบข่าวแล้วก็รู้เรื่องราวของตาเช้าผ่านทางสังคมออนไลน์
บริจาคเงินสิ่งของช่วยเหลืองานศพอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ซึ่งทางนายอนันตชัยลูกบุญธรรมของท้าเช้าบอกว่าเพื่อป้องกันข้อคอรหาที่จะตามมาในภายหลัง
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีผู้ที่บริจาคเข้ามาเนี่ย
ใส่ในชื่อบัญชีธนาคารของภรรยาของตาเช้าก็คือแม่ของตัวเองเนี่ยนะฮะ
ในชื่อนางวันนากรักตระกูลนะครับให้เป็นผู้ถือเงินและใช้จ่ายเงินทั้งหมด
ยืนยันว่าลูกกับญาติคนอื่นจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงินส่วนนี้อย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องของการจับกลุ่มตัวคนที่ทำร้ายร่างกายตาเช้าได้แล้วเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจสพเมืองนครสวรรค์บอกว่าอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์
ว่าจะนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้หรือเปล่า
เพราะตาเช้านี่โอ้โหคนในพื้นที่รักคนรู้จักมาคุ้นแกเป็นอย่างดี
รู้ว่าแกถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยก็กลัวตำรวจก็กลัวว่าจะโดนรุมประชาธรรมอะ
ครับผู้ต้องหาคนนี้ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะไปทำแผนหรือเปล่านะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์
แจ้งข้อกล่าวหานายเวียรพงศ์ป้อมป้องข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับอันตรายจนถึงชีวิตส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
เป็นเรื่องของการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหรือเปล่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่
แล้วก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ผู้ต้องหาก็ยังภาคเศษอยู่ นะ ใช่ค่ะ